บอกเลยกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะในอินสตาแกรมร้อนฉ่า
เพราะว่า แฟนๆตามกดไลค์รัวๆเลยค่ะ อืม
โอ้โหเล็กพริกขี้หนูของแท้
ต้องยกให้กับคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ของน้องเป่าเป่า
เพิ่งจะคลอดเบบีตัวน้อยออกมาไม่ถึงสองเดือนดี
ก็ค่อยอัพเลเวลทวีความเพจจนสาวโสดต้องมองตาค้าง
ไล่กันมาตั้งแต่สีผมบลอนทองแซ่บเวอร์
แต่ที่ทำเอาสะดุดตาสุดขอยกให้กับสรีระของคุณแม่ลูกหนึ่ง
ที่เข้าที่เข้าทางเร็วปานจรวด
แถมช่วงนี้หน้าอกหน้าใจที่สงสัยว่ากำลังอยู่ในช่วงให้นมลูก
ก็เลยดูดูมอวบอึมเต่งตึง
ซะจนฟอลลอเวอร์เนี่ยกดตามไลค์กันแทบไม่ทัน
ทำเอาภาพเด็ดโชว์สกิลความเซ็กซี่
ยอดไลค์สูงพุ่งทะลุหลักแสนไปตามๆกันค่ะ